คุณผู้ชมคะวันนี้วันที่ยี่สิบธันวาคมดิฉันรีบค่ะ
เหลือเวลาอีกประมาณสิบวันผลรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาล
งวดประจำวันที่ สามสิบ ธันวาคมส่งท้ายปลายปีก็จะประกาศกันแล้ว
สิ้นปีมันต้องเอาซะหน่อยนะเอาซะหน่อยไปหาข้อมูลกันซะหน่อยนะคะ
พาไปดูจุดแรกก่อนเลยค่ะเขาบอกว่าเป็นโบสถ์วัดร้าง

โบสถ์ร้างของวัดแห่งหนึ่งนะคะวัดหนองเต่าค่ะ
คุณผู้ชมเนี่ยที่ปราจีนบุรีนะคะ

นั่นสิโบสถร้างเนี่ยอายุกว่าร้อยปีแล้วนะคะ
ก่อด้วยอิดกว้างประมาณหกเมตรยาวสิบสองเมตรค่ะ

ชำรุดซุดโทรมไม่มีหลังคามีต้นโพขนาดใหญ่
แผ่กิ่งก้านสาขาให้ร่มเงาคล่อมโบสถ์ไว้แบบนี้
ด้านหน้าโบสถ์มีรูปปั้นเต่าขนาดใหญ่

ฮะด้านข้างคุณดูนะ
ส่วนด้านข้างมีพระพุทธรูปเก่าแก่ประดิษฐานอยู่
ขณะที่พื้นที่โดยรอบเป็นป่า
เป็นสวนที่ชาวบ้านเขาเช่ากันไว้ทำมาหากิน
คุณดูนะเอ๊ะพญาเต่าหรือเปล่า
ทีนี้เราไปพูดคุยกับชาวบ้านนายบุญชูแป้งนวลอายุหกสิบหกปี
ชาวบ้านที่เช่าที่วัดหนองเต่าเนี่ย
ทำสวนปลูกผลไม้แล้วก็ปลูกบ้าน

ตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่แล้วแหละมักจะได้ยินเสียงมโหรี
ปี่พาดบันเลงช่วงค่ำคืนเสมอหลอน
ดังเองเหรอใช่บันเลงเสียงมโหรีปีภาษบันเลงยามค่ำคืนเสมอค่ะ
นั่นลมพัดโชยนะ เฮ้ยหลังเต่ามีเลขอะคุณ ใช่ เฮ้ยจริงเหรอ คุณบุญชูเล่าต่อบอกว่าสมัยเด็ก
ถ้าเกิดได้ยินเสียงมโหรีปีภาษ
ห้ามมองไปที่โบสถร้างเด็ดขาด

เมื่อเขาฝืนคำสั่งเขาฝืนคำสั่ง

เขามองไปคุณผู้ชมเขาเห็นอะไรไปฟังจากปากเขาค่ะ
ได้ยินเสียงมโหลีละนาด

เกือบบ่อยครั้งเป็นทุกเดือนเนี่ย
พอมาวันเข้าพรรษามาปี สองพันห้า

หันมามองดูก็เห็นนางลำอยู่
นางลำยืนลำอยู่ยืนฟ้อนลำอยู่ข้างโบสถ์
นางลำประมาณห้านางหกนางนี่แหละสวยงาม
แป๊บเดียวหายหายเข้าไปในโบสถ์
โอ้โหขนลุกเลยอะ

ห้าหกนางใช่ไหม ห้าหกนาง

ก็บอกว่าไม่หวั่นเรื่องของอาถรรพ์ค่ะ
บอยันนะคะก็ยังคงเดินทางมากราบไหว้ขอโชคขอลาบ
แล้วก็นำเรื่องของตัวเลขไปเสี่ยงโชค
เห็นได้ข่าวว่าถูกรางวัลติดกันหลายงวดแล้วนะคะ
เพราะฉะนั้นใครที่สนใจคุณผู้ชมค่ะ

ที่วัดหนองเต่าหมู่ที่ห้าตำบลบางพลับ
อำเภอโพทองจังหวัดอ่างทองเอาเมื่อสักครู่ที่ฉันบอกผิด
บอกว่าปลาจีนจริงคืออ่างทองนะ
บอกอีกครั้งหนึ่งวัดหนองเต่าหมู่ที่ห้าตำบลบางพลับ
อำเภอโพทองจังหวัดอ่างทองนะเจ้า

ผมพาไปหาหลวงพ่อคูณหน่อยดีกว่าครับ
อำเภอด่านคุณทศจังหวัดนครราชศรีมานะครับ

พิธียกแบบแม่พิมพ์เททองส่วนเสียนของหลวงพ่อคูณนะฮะ
ขึ้นไปประกอบเป็นแบบพิมพ์รูปหล่อหลวงพ่อคูณองค์ใหญ่ที่สุดในโลก
นี่ใหญ่มากดูแค่เสียนแค่ด้านศีรษะนะตัวองค์ใหญ่มากเลย
ขนาดหน้าตักกว้าง สิบเก้า เมตร สูง ยี่สิบเจ็ด เมตรนะฮะมีคนไปร่วมพิธีเยอะมากเลยนะครับ
หลังเสร็จสิ้นพิธีพรามและพิธีสงฆ์ก็มีการยกแบบพิมพ์ประกอบกันแล้วเนี่ย
บรรดาลูกศิษย์ของหลวงพระคุณต่างพากันไปดูที่เครื่องเส้นไหว้บวงสวง
มันต้องมีอะไรขึ้นมาสินะไปส่องหาเลขกันพร้อมกับวิเคราะห์กันแลกเปลี่ยนกัน
เธอเห็นอะไรฉันเห็นแบบนี้เธอเห็นอะไรอะไรแบบนี้นะก็แลกกันไปนะตอนสองทุ่มของวันอาทิตย์ที่ผ่านมาคือสิบห้าธันวาคมเนี่ย
มีรถบรรทุกที่เป็นบรรทุกแบบพิมพ์มาถึงวัดบ้านไร่ ยกวางที่บริเวณพื้นที่การก่อสร้าง
ชาวบ้านเห็นแสงสีนวลวาบวาบวาบขึ้นมาจากท้องฟ้า
แล้วก็ลงมาจุติที่รูปหล่อของหลวงพระคูณ
ทุกคนก็เชื่อว่าดวงวิญญาณของหลวงพระคุณ
รับรู้ถึงการที่เหล่าลูกศิษย์สร้างให้แก่ท่าน
แล้วก็เชื่อว่าท่านจะมาให้โชคลาภแก่ลูกศิษย์ด้วย
และลูกศิษย์ที่เห็นนั้นมีเลขมากมายเหลือเกิน
เดี๋ยวผมจะให้คุณอริยาพิมพ์ให้แล้วกันเพราะมันเยอะมาก
มันเยอะเหลือเกินของหลวงพ่อคูณซึ่งก็มีทั้งแบบตรงใจเรา
แล้วมีทั้งแบบไปเหมือนกันกับเมื่อกี้กับนางลำด้วยนะ
ห้าหกนางนั่นแหละเออเลขเดียวกันเลย
แต่ว่าเลขที่เดี๋ยวจะพิมพ์ให้สักครู่
มันจะไม่เหมือนกับข่าวต่อไปที่ดิฉันเล่า
ทำไม เพราะว่าข่าวต่อไปที่ที่ฉันเล่าเนี่ยคือที่ร้อยเอ็ดค่ะคุณผู้ชม
ที่อำเภอสุวรรณภูมิเขามีพิธีรำบวงสวง
แล้วก็บำเพ็ญกุศลรำลึกครบรอบ สองร้อยสามสิบสอง ปี
การพิราลัยของพระรัตนวงศาหรือว่าเท้าเซียง
เจ้าเมืองสุวรรณภูมิองค์แรก

ก็จะมีนางรำเขาสวมสโรงผ้าสิ้นไหมเสื้อสีเหลือง
รำบวงสวงหน้าอนุสวรีพระรัตนวงศาเท้าเซียง
นางรำเยอะมากนะคะ หกพันสองร้อยสามสิบสอง คน
นะหกพันกว่าคนเลยเหรอ
ใช่แล้วเพื่อความเป็นสิริมงคล
แล้วก็รำลึกถึงคุณงามความดีของเท้าเซียง
ให้คนรุ่นหลังได้รู้ข้อมูลทางประวัติศาสตร์
ที่สำคัญของอำเภอแล้วก็เป็นการส่งเสริม
การท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมอีกด้วยนะคะ
ก็เดี๋ยวจะทยอยมาให้เรื่อยนะในส่วนของตัวเลข
ค่อยสะสมแต่เอาจริงนะเดือนนี้
ถือว่าเราจะรวยกันเยอะเพราะสามงวดเนี่ยหนึ่ง สิบหก

ใช่ปกติจะแค่สองงวดไง
ก็ว่ากันไปเป็นความเชื่อสู่บุคคลด้วยนะครับ